เซ็กซี่อย่างพี่หลุยสก๊อตแล้วแล้วก็มาดูความน่ารักของรุ่นเด็กกันบ้างดีกว่านะ
บรรดาน้องหนูลูกชายแต่ละบ้านนี่ตอนนี้แหมเริ่มมีกิจกรรมที่หลากหลายกันมากขึ้นเลยนะ
ฉายแววตามคุณพ่อคุณแม่จะเป็นซุปตากันแล้วล่ะมั้งนะฮะ
เริ่มกันที่บ้านนี้เลยค่ะแฝดสุดหล่อของแม่ชมพู่อรยาน้องสายฟ้าน้องพายุ
เรียกได้ว่าเห็นแววตามคุณแม่มาติดเลย
คู่นี้คือดูจากแม่ชมคุณผู้ชมค่ะเจ้าแม่สายแฟร์อยู่แล้วเรารู้อยู่แล้วเนาะ
เรื่องแต่งตัวจัดเต็มตั้งแต่หัวจะหลดเท้าเลย
แล้วก็เป็นแฟชั่นที่จี๊ดจ๊าดตลอดตลอดแม่ชมใส่อะไรอุ้ยขาดตลาดตลอดคุณผู้ชมค่ะ

ล่าสุดเนี่ยแม่ชมขอส่งคุณลูกลงสนามสายแฟชั่นหน่อย
ปกติเราเห็นสายฟ้าพายุเนี่ยคุณแม่ชมเขาจะให้ใส่เสื้อยืดตัวใหญ่
ไม่ค่อยได้แต่งตัวอะไรเยอะอยู่ที่บ้านเล่นดินเล่นทรายกันไป
นี่วันนี้มาเป็นแพ็คคู่คุณผู้ชมค่ะ
มากับคอนเทนต์รูปสุดคิ้วบนความแก่นแก่นเทลนด์
คอสตูมของเขาดูสิคะสีชมพูตะมุตะมิเลยนะคะ
และที่น่ารักเพิ่มไปอีกก็น่าจะเป็นท่าทางการโพสต์ของน้องเขาดูสิ
ปากจูเอยของพี่พายุ
ยิ้มหวานของพี่สายฟ้านะคะหรือจะเป็นการแบบกอดกันกลมเลยนะคะ
อนาคตนายแบบเบอร์ต้นแน่นอนนะคะ
เห็นแล้วก็อยากจะรัวหัวใจให้เลยนะแต่ว่ามันกดได้ทีเดียว
สีชมพูแบบนี้เนี่ยเป็นการต้อนรับเบบีคนที่สามหรือเปล่า
หวานไงหวานไงถูกต้องนะคะ
มาต่อกันที่แฝดอีกคู่นึงนะคะสำหรับน้องพีน้องที
ลูกชายของพ่อบีมกวีตอนนี้ดิฉันบอกเลยว่าใจบางให้กับบ้านนี้มากเลย
เพราะว่าบ้านนี้น่ารักตอนนี้ล่าสุดเขาสวมบทเป็นคุณหมอสุดคิ้วนะ

ช่วยตรวจไข้คุณแม่คุณแม่ไม่ได้เป็นอะไรหรอก
พอดีลูกเป็นหมอไงขอตรวจหน่อยนะฮะ

เดี๋ยวไปดูลีลาการตรวจคนไข้ของคุณหมอตัวน้อยกันหน่อยจ้า

โอ้ทุกอย่างน้ำทิพย์ยาทิพย์
ทำไม ทำไมหนีไปงั้น ตัวหล่น

ฉีดยาเหรออ๋อ มัน

ดูจังเลย ดูมือเขาเล็กๆ

แต่ว่าก็ต้องเอาใจลูกหน่อยให้สมบทบาทนะ

ให้ตรวจหัวจงหัวใจก็ตรวจไปนะคะ
ปิดท้ายกันที่บ้านนี้หน่อยดีกว่า
มาแบบฉายเดี่ยวค่ะลูกชายหน้าโอปป้าของแม่เนยโชติกา
กินอะไรอะลูกทำไมหล่อได้ขนาดนี้นะน้องอาคิน

เก็บผลไม้ตามร่องสวนน้องคินก็ลุยเหมือนกัน
ล่าสุดค่ะนี่รับบทเป็นฮาวี่

นี่แหละค่ะเด็กชอบการเรียนรู้
คุณพ่อคุณแม่อย่างเราก็ต้องสอดส่องดูซิว่าลูกชอบอะไร